สักทีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ต้องเจอคนจริงแบบนี้
โรคจิตไปถ้ำมองผู้ชายคนหนึ่ง
ห้องน้ำปั๊ม เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชายโดนถ้ำมองในห้องน้ำผู้ชาย
ใช่ แสดงว่าระวังคนถ้ามองเป็นผู้ชายด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าคนที่ถูกเป็นถูกมองเนี่ยนะคะ
เป็นผู้เสียหายเนี่ยเฮ้ยเขาเอาจริงเข้าจริงยังไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
มึงอย่าเล่นกับกูแบบนี้นะอย่าทำนิสัยแอบดูคนในห้องน้ำอย่างนี้
แล้วมึงคนที่ไหนเนี่ย แล้วมึงอยู่ในห้องน้ำมึงทำงี้เหรอ?
โอ้โหแล้วมึงแอบมึงแอบดูคนเข้าน้ำกี่คนแล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ย ครั้งแรกเลยเหรอวะ แล้วมึงแอบดูผิดคนด้วยนะ

มึงไม่ต้องมาอย่ามาใกล้กู อย่าหาทำอย่าหาทำทีหลังอะ

โอ้โหก้มกราบกับพื้นเลย
ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยสาวเนี่ยจะถูกถ้ำมองถูก
ใช่พี่ปุ้ย แต่นี่ผู้ชายถูกถ้ำมองคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนคนถ้ำมองเนี่ยคือคนที่ก้มกราบนะ
ส่วนคนถือมีดคือคนที่โดนถ้ำมอง
ถูกต้องค่ะถูกต้องนี่ค่ะถึงขั้นว่าก้มกราบเลยนะคะ
ทีนี้คนที่ถูกถ้ำมองเนี่ยก็ถามว่าทำมากี่ครั้งแล้ว
ผู้ชายที่ก่อเหตุบอกครั้งแรกครั้งเดียว
แต่ถามว่าเขาเชื่อหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้เชื่อนะคะ
โอ้โหก้มกราบกันแบบนี้คุณเห็นแคปชั่นมาสักครู่ไหม
พยักษ์อยู่ยากแล้วเหตุการณ์มันเกิดที่พยักขภูมิพิสัยที่มหาสารคาม
ก็เลยบอกพยักษ์อยู่ยากแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้คลิปนี้ค่ะคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ชื่อว่าคุณแซ้งอายุ ยี่สิบห้า ปีนะเป็นคนถ่ายไว้
ถ่ายคลิปไว้หมดเลยนะฮะสุดท้ายแล้วคุณแซงก็ปล่อยไป
แล้วก็เตือนบอกว่าอย่ามาทำกับใครแบบนี้อีกนะ
ทีมข่าวสอบถามเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
ที่น้าสาวของคุณแซ้งเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงตีสาม
ของวันพุธที่แล้วก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลานชายขับรถจะไปส่งผักที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ตอนนั้นเนี่ยคือปวดหนักแวะปั๊มที่อำเภอ
พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ระหว่างที่กำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ดีนั้น
ก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องข้างสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ

จากช่องว่างด้านล่างของประตูห้องน้ำของหลานชาย
ทีนี้หลานชายก็เลยรีบเปิดประตูออกไปดู
จังหวะนั้นคนก่อเหตุรีบขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
รู้ไหมคะหลานชายทำไงหลานชายไม่ยอมค่ะขับรถตามไปเลย
สามารถจับตัวได้แบบนี้แล้วก็ตามคลิปเลย
หลังจากนั้นคลิปก็ตัดจบไปนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะต้องเจอคนจริงแบบนี้นะ

ผู้ชายก็ยังโดนถ้ำมองนะเดี๋ยวนี้พี่เบิร์ดดอมระวัง
โอ้โหไอ้เราที่เป็นผู้ชายนะพี่เบิร์ตเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้นึกว่าจะมีใครมามอง
จริงไม่เคยได้คิดว่าเราจะถูกถ้ำมองหรอกเดี๋ยวนี้ต้องระวังแล้วล่ะ